ก่อนจะติดตามข่าวสารนะคะช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อน

สวัสดีค่ะต้องบอกว่านี่ก็เกือบจะโค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่ามีข่าวดีให้ใจชื้นกันบ้างไหม
ก่อนที่จะถึงปีใหม่ว่าราศีไหนเนี่ยจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นบ้าง
จะมีราศีที่ดวงดีอยู่ด้วยกันสามราศีด้วยกัน
มาเช็คกันเลยดีกว่าค่ะจะเป็นราศีของคุณหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ก่อนอื่นนะคะต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ
ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้นะคะ
จะมีอีเวนต์ใหญ่ทางโหรศาสตร์

อ่านั่นก็คือการที่ดาวพระฤหัสบดีและดาวเสาร์เนี่ย

ใช่เลยค่ะนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ย
การที่ดาวใหญ่มีการย้ายราศีนะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ

โดยเฉพาะชาวราศีเมษจับตามองดูให้ดีเลย

การงานเนี่ยต้องเท้าความก่อนนะคะว่า
ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษเนี่ยโอ้โห
คือเจอแบบเจอตกระกำลำบาก

ก็คือเหมือนกับว่าเจอปัญหาเจออุปสรรค
หวังในเรื่องของการงานเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับได้ไม่ค่อยเต็มร้อย
สมมุติว่าหวังไว้สักร้อยหนึ่งอาจจะได้สักประมาณเจ็ด

แต่ช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยจะดีขึ้นเหรอ?

ก็คือหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของพวกการแข่งขันความกดดัน
แต่ว่าพอช่วงใกล้ปีใหม่ช่วงโค้งสุดท้ายเลยนะ
การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วงานเนี่ยที่อาจจะเมื่อก่อนอาจจะลุ่มดอน
ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่ค่อยเสถียรนะคะ
ในช่วงใกล้ปีใหม่เรียกว่าการงานจะมีความเสถียรมากขึ้น

แม้ว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะยังมีในเรื่องของการแบบแข่งขันอยู่

ในเรื่องของการแข่งขันนี่คือหยุดไม่ได้เลยคือต้องมีตลอดเลย

แต่ว่าแข่งขันแล้วเนี่ยจะชนะ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเอง

เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนแต่ว่าถ้าเกิดว่าก่อนช่วงปีใหม่เนี่ยดวงคุณจะดีขึ้น
แข่งขันหรือว่าไปต่อรองเจรจาธุรกิจอะไรก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูง
อ่าใช่เลยค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ยเรียกว่าจะมีข่าวดีนะคะ
หรือว่ามีเรื่องที่น่าปิติยินดีเกิดขึ้นนะคะ
เรียกได้ว่าเหมือนกับแบบเป็นของขวัญปีใหม่เลยก็ว่าได้
ยอดเลยดีใจด้วยกับราศีเมษนะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยเริ่มอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น

มันก็จะลดน้อยลงไปแล้วนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกันเนี่ยอาจจะเจอ
ปัญหาหลายเรื่องบางคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการงาน
ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องงานมีอุปสรรคเยอะ
บางคนมีปัญหาเรื่องเงินอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทัน
มีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะบางคนอาจจะถึงขั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัว
ไม่สบายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะ
แต่ว่าตอนนี้โอ้โหดวงชะตาเนี่ยเรียกว่าดีขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าพลิกจากร้ายเนี่ยกลายเป็นดีเลยก็ว่าได้นะคะ
โดยเรื่องที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการงาน
การงานนะคะอย่างงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ทำอยู่ในตอนนี้ถามว่าจะดีไหม
ก็เรียกได้ว่าดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่งานปัจจุบันที่ทำ ค่ะ
จะมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ด้วย
อ๋อโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ใครอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่

ได้เช่นกันเลยค่ะหรือว่าบางคนอาจจะได้เจอสังคมเพื่อนใหม่

มีโอกาสเหมือนกัน นะคะ มีโอกาสเช่นกันนะคะ
แล้วคือดวงเนี่ยไม่ใช่ว่าดีเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี ดียิ่ง แต่ว่า
ไปถึงปีหน้า โอ้ยราศีกันดียาวไปถึงช่วงไหนได้คะหมอไก่ เป็นปีเลยนะ ประมาณปลายปลายปีหน้าเลย ใช่ใช่ค่ะเรียกว่าคลองสัมปทานความดวงดี

นอกจากเรื่องของการงานที่ดีแล้วเนี่ย
มีเรื่องอะไรที่ดีอีกไหมคะสำหรับราศีกัน

มันก็ยังเต้นเต้นตุ๊บแต่ว่ามันเต้นแรงเหรอ อ่านะคะ
ก็คือเขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าใครที่ยังโสดอยู่ ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้ป๊ากันแหมกับเนื้อคู่
อุ้ยป้ากันแหมมีโอกาสได้พบรักเหรอคะ

ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ค่อยเข้าใจกัน
ต่อจากนี้ไปเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะดีมาก

น่าอิจฉานะราศีกันนะดีทั้งเรื่องของการงาน
เรื่องของการใช้ชีวิตรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะ
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันนั่นก็คือ

สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นแบบฉุดไม่อยู่เลย

ใช่เลยค่ะนะคะปัญหาที่หนักใจหรือว่างานยากงานหินที่เคยผ่านมาเนี่ย
มันก็เริ่มที่จะหายไปแล้วเริ่มที่จะหมดไปแล้วนะคะ
ถ้าสมมุติเราพูดเน้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
การงานเนี่ยถ้าสมมติว่าตั้งเป้าเอาไว้

ใช่เลยค่ะอย่างในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหไม่น่าเป็นห่วงเลย
ปล่อยเขาได้เลยนะคะเพราะว่าชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสได้รายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
คือหาเงินได้เยอะเงินคล่องตัวไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ
ถ้าสมมุติว่าชาวราศีธนูเนี่ยหวังในเรื่องของงาน

มีโอกาสที่จะสมหวังก่อนช่วงปีใหม่โอ้โห
อีกแค่สองเดือนเท่านั้นเองถือว่าสามราศีนี้ดวงดีดวงมาเลยก่อนจะถึงปีใหม่นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้เราควรจะเสริมดวงยังไงให้ชีวิตเราดีต้อนรับปีใหม่
ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำบุญให้ดวงชะตาเราดีนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังกฐาน ถวายสังฆ

ใช่ค่ะแล้วสังกฐานเนี่ยควรจะจัดด้วยตัวเอง

จัดเองนะคะแล้วก็ควรให้สังกฐานเนี่ยควรจะมีความหลากหลาย
เป็นสังกฐานของใช้มีของใช้ของกิน มีหลากหลายอย่าง
จัดเองได้เลือกเองได้ว่าอยากถวายอะไร
ใช่ค่ะอันนี้ส่งจะแรงมาก
เคล็ดลับสำหรับราศีอื่นที่อยากจะทำบุญนะคะ
ให้อันนี้ส่งผลบุญส่งให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนั่นเอง
และผู้โชคดีของเราค่ะจะได้รับนี่เลยวัตถุมงคลด้านหน้านี้ค่ะให้หมอไก่แนะนำก่อนค่ะ
วัตถุมงคลด้านหน้านี้นะคะมาจากวัดหลวงพ่อโสธรนะคะเป็นพระกิ่งนะคะ
พุทธคุณเนี่ยก็คือจะส่งเสริมในเรื่องของการงานและการค้าขายโดยเฉพาะ
โอ้โหได้ไปนี่เป็นสิริมงคลแน่นอน
และสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่
คุณอุทัยกันทะค่ะเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภค่ะ

เรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือในเรื่องของการงาน

ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะดวงตกไปสองปี

แล้วจะดีอีกสองปีสลับกันอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะอ่า
ก็คือเป็นแบบว่าในช่วงปีหกสองปีหกสามเนี่ยดวงไม่ค่อยดีทำอะไรมันอาจจะไม่ค่อยสำเร็จ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหลังวันเกิดเขาในปีหน้าแล้วยิงยาวไปอีกสองปี
มีโอกาสที่แบบรุ่งปังปุริเย่ดีมาก
แปลว่าในปีหน้าหลังวันเกิดจะดีขึ้นแล้ว

อีกสองปีเลยเพราะฉะนั้นคือรีบกรอบโกยหรืออยากทำอะไรให้ทำ

หมอไก่ใช้คำว่าคุ้มอันนี้คือเรื่องของดวงชะตาใช่ไหมคะ

ดีขึ้นมากถ้าสมมุติหลังวันเกิดเขาปีหน้าทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ
ก็มีโอกาสแล้วการเงินด้วยใช่ไหมคะ
ในเรื่องของการเงินถ้าในปัจจุบันนี้มีเกณฑ์เก็บเงินไม่ค่อยอยู่

ส่วนใหญ่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายของตัวเองจะเป็นค่าใช้จ่ายของพวกลูกหลานญาติโยม

ยวเท่านั้น สมมติว่าอยากจะให้งานดีก็บอกเลยบอกหลวงพ่อเลยว่าขอให้งานเนี่ยเจริญก้าวหน้า เรื่องเดียวนะ
ขอเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยนะคะและสำหรับใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณอุทัยแบบนี้คุณผู้ชมง่ายมาก
วันไหนที่เห็นหน้าโพสต์หมอไก่ขึ้นมาคุณก็เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดไว้ได้เลย

หมอไก่จ๋าวัน พรุ่งนี้เรายังเจอกันนะ โอ้โหอยากจะรู้จังเลยว่าพรุ่งนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรดี ค่ะ ใช่ค่ะ

ล่วงหน้ากันนะคะว่าสามราศีที่ดวงดีมีชัยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนพฤศจิ